ซึ่ง สิบเก้า ผู้เล่นที่ถูกประกาศรายชื่อออกมานะคะได้ลงฝึกซ้อมแล้วด้วยค่ะ
นำนักเตะทั้งหมด สิบเก้า คนค่ะลงเก็บตัวฝึกซ้อมที่ชั้น สาม ตึกวิทยาศาสตร์การกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทย
ที่จะลงทำศึก พี ที ที Thailand Fight สองพันสิบแปด จะแข่งขันกันสุดสัปดาห์นี้นะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ตุลาคม ที่ Indoor Stadium หัวหมากค่ะ โดยนำทีมมาโดยเกียรติยศแชล่มเขตนะคะ ที่กลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้ง
ในรอบ หก ปี ร่วมด้วยตัวเก่าๆค่ะอย่างชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างเจษฎาชูเดช แล้วก็บรรดาดาวรุ่ง
ไม่ว่าจะเป็นมุฮัมมัดอุสมันมุซา สราวุธ พลาพึกษ์ แล้วก็อนันตชัยปราบวงศาค่ะ
โดยนัดเปิดสนามไทยแลนด์ไฟท์นะคะเสาร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ค่ะทีมชาติไทยจะพบกับอังกฤษนะคะแข่งขันเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที
ส่วนนัดที่สองของทีมชาติไทย ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ พบกับมาเลเซีย สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีเช่นเดียวกัน
นัดสุดท้ายแข่งขัน ยี่สิบสาม ตุลาคมวันอังคารนะคะ ไทยจะเจอกับอุซเบกิสถาน แข่งขันเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที
ต่อกันที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะ
ก็ได้ประกาศรายชื่อ ยี่สิบเจ็ด เบื้องต้นของชุดที่จะแข่งขัน
ฟุตบอลอาเซียนคลับนะคะที่จะแข่งขันกันแปดพฤศจิกายน
จนถึงสิบห้าธันวาคมนี้ค่ะซึ่งยี่สิบเจ็ดรายชื่อก็จะตัดตัวให้
เหลือยี่สิบสามผู้เล่นนะคะแล้วก็ผู้เล่นส่วนใหญ่ก็เป็น
ผู้เล่นชุดเดียวกับที่บุกไปชนะฮ่องกงหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
นักเตะที่มีเพิ่มเข้ามานะคะก็คือขวัญชัยสุขล้อมแล้วก็สรานนท์
นุอินนะคะสองผู้รักษาประตูจากทีมบุรีรัมย์แล้วก็เชียงราย
นอกจากนี้ก็ยังมีพรรษาเหมวิบูลย์แล้วก็รัตนากรใหม่คามิสองนักเตะจากทีมบุรีรัมย์นะคะ
รวมถึงมงคลทศกัยจากโปลิศเทโรและคนที่หลุดไปค่ะก็คือวรวุฒิศรีสุภาค่ะ
โดยทีมชุดนี้นะคะจะเข้ามารายงานตัวที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยวันอังคารที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม
ส่วนนักเตะที่ติดเกมฟุตบอลถ้วยนะคะทั้งจากเชียงรายจาก บี จี เอฟ ซี และจากบุรีรัมย์ค่ะ
จะตามเข้ามารายงานตัววันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมแทนค่ะ